คุณผู้ชมยังพูดถึงเรื่องของอาชีพกันต่อนะครับ
เจ้าของลงกุ้งเขาเลิกกิจการ
แล้วเขาปล่อยพื้นที่ให้รกร้าง
ก่อนที่จะหันไปปลูกเมลอนเพื่อเป็นการสร้างรายได้
ไปดูตัวอย่างของเจ้าของลงท่านนี้

แล้วก็นี่ตอนนี้สวนเขาเขียวเลยนะ

ของพี่ชวิตสิริรัตนสุคลนะครับ
ซึ่งเป็นฟาร์มเมลอนขนาดเล็กสามโรงเรือน
แต่สร้างรายได้แบบพอเพียงคุณ
คุณพี่ชวิตเขาบอกนะครับว่า
สถานที่ดังกล่าวก่อนที่จะมันเป็นฟาร์มเมลอนแบบนี้
เคยเป็นสถานที่ประกอบธุรกิจลงกุ้ง

กระทั่งมองกลับไปยังพื้นที่ของตัวเองที่มีอยู่
ก็เลยเออพื้นที่ของเราน่าจะปลูกเมลอนได้นะครับ
จึงเริ่มต้นในการปลูกเมลอนเลื่อยมานะครับ
มีค่าใช้จ่ายต่อหนึ่งโรงเรียนอยู่ที่

โรงเรือนอยู่ที่ สองแสนบาท
ทำโรงเรือนแบบปิดขนาดหกคูณสี่เมตร
ใช้เวลา เก้าสิบ วัน ก็สามารถเก็บผลผลิตได้แล้วนะครับ
เริ่มทำมาตั้งแต่เดือนมีนาคมปีนี้ที่ผ่านมานี่เอง

ทุกรอบระยะเวลาของการปลูกเมลอน
จะมีคนสั่งจองไว้ตั้งแต่เริ่มปลูก
ก็จะนำป้ายชื่อผู้จองไปติดไว้
บางรายก็จะสั่งให้สลักชื่อ
ตามความต้องการเลย News แปลว่าใหม่แปลว่าผลใหม่ใช่ไหม
หรือว่าข่าว แปลว่าเออแปลว่าข่าว ข่าว
นี่มีรูปต่างมีรูปหน้าหมูมีรูปคุณไก่นี่คุณไก่

โดยเฉพาะห้ามคุณเป็ดกิน

ใช่นะครับสำหรับสายพันธุ์ที่ปลูก
ก็มี สาม สายพันธุ์คือพันธุ์คิโมจิ
ที่มีลายตาข่ายสวยงามนะครับแล้วก็มีความหอมนุ่มนะครับ
แล้วก็มีพันธุ์ซูเอโต้ตะข่ายน้อยแต่จะมีจุดเด่นเรื่องของความหวานกรอบนะครับ

สีเขียวมากเมื่อรูปเมื่อสักครู่นี้
ทานทุกพันเพราะว่าเมลอนจะหวานฉ่ำชุ่มคอนะ

คุณพี่ชวิตบอกนะครับว่าตั้งแต่ทำฟาร์มปลูกเมลอนมาเนี่ยนะ
แบบวิถีพอเพียงมีความสุขมากนะครับ
กับการเห็นเมลอนค่อยเติบโต
แกะสลักไปตั้งแต่ลูกยังเล็กก็ค่อยเติบใหญ่ขึ้นมา

แล้วก็สุดท้ายส่งถึงมือผู้ซื้อ

ยิ่งถ้าผู้ซื้อภูมิใจจะยิ่ง

ซื้อส่วนใหญ่นะเขาเอาไปแบบเซอร์ไพรส์ในวันเกิด

ก็มีชื่อใช่ไหมมีชื่อผูกโบนิดนึง

ลองดูคุณสั่งมาเตอร์ไพรส์ผม